ความหวังของทุกคนนะฮะนั่นก็คือการได้รับการฉีดวัคซีน
ในการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ

ก็มีการตรวจสอบแล้วก็ทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้น
ว่ามีภาวะริ่มเลือดอุดตันหรือไม่นะครับ
ท้ายที่สุดวันนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีได้รับการฉีดวัคซีน
โดยคุณหมอยงผู้รอรวรรณเป็นคนฉีดให้
นายกบอกโอ๊ยคุณหมอคุณหมอมือเบามากเลยนะฮะ

ฉีดมาแล้วห้านาทีสบายมากไม่มีอาการอะไรเลย

นี่คือบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
คือแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีเลิกงามยามดี
นายยกรัฐมนตรีนะฮะพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี
ซึ่งนายกมีสีหน้าท่าทางอารมณ์ดี
ระหว่างเดินจากตึกไทยคู่ฟ้ามาตึกสันติมัยตรี
โกมือให้กับผู้สิทธิ์ข่าวด้วยท่าทีผ่อนคลาย
แล้วก็กล่าวสั้นกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าพร้อมฉีด
เป็นการยืนยันถึงความพร้อม
พอเข้าไปในห้องที่จัดเตรียมไว้ต้องผ่านขั้นตอนต่างคุณ
คือต้องตรวจร่างกายตรวจวัดความดันชั่งน้ำหนัก
หลายคนถามนายกน้ำหนักเท่าไหร่นะ
เพราะว่าวันนี้วันที่สิบหกมีนาคม

นายกน้ำหนักเท่าไหร่ แปดสิบสามจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ
วัดความดันได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แปดสิบแปดมิลลิเมตรประหลอดค่ะ
คุณหมอบอกว่าถือว่าปกตินะครับ
ทีนี้ก็ต้องเซ็นเอกสารในการยินยอมสมัครใจ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีเลือกขวดวัคซีนด้วยตนเอง

แล้วคนก็ไปดูตัวเลขประจำตู้ประจำเครื่อง

ปรากฏว่างวดที่แล้วมันออกไง

เออนะคราวนี้หลายคนก็เลยดูตัวเลขต่างนานา
ที่เกี่ยวข้องกับท่านนายกมีเลขอะไรบ้าง
แล้วก็วัคซีนที่เห็นลงท้าย ห้าศูนย์เก้า นะครับ
ช่างภาพได้บันทึกนาทีประวัติศาสต
พร้อมกับบอกว่าขวดนี้ของแท้

โดยผู้ที่ลงเข็มประวัติศาสตร์ให้กับนายก
ก็คือคุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก

แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยนะครับ
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนยี่ห้อนี้แบรนด์นี้

สำหรับบุคคลที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
แล้วก็มีการเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรี
จะได้รับการฉีดเข็มที่สองโดสที่สองเนี่ย
ก็คือในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ

ก็ทางคณะแพทย์ก็บอกว่านายกต้องอยู่ตรงนี้ก่อน

นายกก็นอกจากชมคุณหมอยงบอกว่า
ฉีดเบามือมากไม่ได้ตื่นเต้นอะไร

นี่ ห้า นาทีแล้วสบาย

แล้วก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะฮะ

ทีนี้ก็ต้องรอแล้วฮะว่ามี

เจ้าหน้าที่ท่านใดจะได้รับการทยอยฉีด

ก็ยังไม่ได้รับการฉีดนะ นะครับ ใช่ค่ะ
ฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีหน่อยฮะประเทศที่อยู่ในต้นๆของโลกที่ก็ขอขอบคุณประชาชนที่ร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับในการรับมือของโควิด สิบเก้า จนประเทศไทยได้รับเป็น ประเทศที่อยู่ในต้นๆของโลกที่จะสามารถ
รับมือและควบคุมการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือกันต่อไปนะครับ ขอทนสักนิดนึง นะขณะนี้เราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างดี มีวัคซีนที่รองรับ

สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติที่เรียกว่า

ก็จะมีการประชุมกันในวันศุกร์นะครับ

มาตรการ รวมทั้งกิจกรรม

เรื่องของความปลอดภัยและผลการสอบสวน

ไม่ได้ถามท่านนายกนะคือต้องไปดู

โดยมีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะฮะ

ผู้ป่วยและผู้ได้รับการฉีดอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีการตรวจสอบผลด้านความปลอดภัย

จากการศึกษาและทบทวนอย่างละเอียด
ถึงเหตุการณ์ภาวะทั้งริ่มเลือดอุดตันในปอด
แล้วก็ริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำนะฮะ
ของคนที่ได้รับการฉีดในประเทศแถบยุโรปนั้นนะครับ
ให้กับประชาชนมากกว่า สิบเจ็ด ล้านรายในสภาพยุโรป
สหราชนาจักรไม่พบหลักฐานบ่งชี้
ว่ามีความเสี่ยงในภาวะริ่มเลือดอุดตันในปอด
และอุดตันในหลอดเลือดดำหรือว่าภาวะเกร็ดเลือดต่ำนะครับ
จากการได้รับรายงานพบภาวะริ่มเลือดอุดกั้นในปอด ยี่สิบสอง ราย
แต่เมื่อเทียบกับประชากรแล้ว
เกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำมากนะครับมีรายงานผู้มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันต่ำกว่าอัตราเฉลี่ยของการพบในกลุ่มประชากรทั่วไปคือบอกแบบนี้ค่ะ
หมายถึงว่าคนที่ป่วยแล้วก็มีภาวะริ่มเลือดอุดตันเนี่ย
มีมากกว่าอีกมีเป็นหลายร้อยเคสเลย
ดังนั้นเขาก็ยืนยันผลการทดลองคุณภาพมา หกสิบ ครั้ง
ว่าผ่านการพิจารณาอย่างเข้มงวด
ทำให้มีภาวะความเสี่ยงในการเกิดริ่มเลือดอุดตัน
เช่นเดียวกับในด้านขององค์การยาแห่งสหประชาชาติ
เขาบอกว่าประโยชน์ของวัคซีนมีมากกว่าความเสี่ยง

แต่ว่ามีข่าวล่าสุดออกมาโปรตูเกตกับสเปน
ส่วนอิตาลีเร่งสอบกรณีของชายวัย ห้าสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นคุณครูฉีดไป๑วัน
หลังฉีด๑วันเสียชีวิตทันที
เสียชีวิต สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
แถบยุโรปเขาก็ยังระงับยังชะลอกันไว้ก่อน

แล้วก็คนอื่นก็เริ่มฉีดกันแล้วนะฮะ
สิ่งที่นายกทำนี่ก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่กระบวนการเกี่ยวกับเรื่องของการจองสิทธิ
การลงทะเบียนเพื่อที่จะเตรียมฉีดวัคซีนนะคะ
โดยจะแบ่งเป็นกลุ่มแตกต่างกันไป
คือสมุทรสาครเริ่มลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่แปดมีนาคม ใช่ฮะ

วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เปิดให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงเนี่ยแบ่งเป็นเรื่องของโรคประจำตัว
ประจำตัวก็จะมีเกี่ยวกับทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจ
โรคหลอดเลือดโรคมะเร็งโรคเบาหวานและโรคอ้วน เจ็ด
โรคนี้ท่านจะได้รับการฉีดวัคซีน
โดยย้ำว่ากลุ่มที่มีโรคนี้ที่ฉันบอกไปดังกล่าวเนี่ยนะคะต้องอยู่ในกลุ่มอายุ ห้าสิบ
ปีหรือกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
แยกเป็นพื้นที่นะคะเกี่ยวกับพื้นที่เสี่ยงจอมทองบางขุนเทียนบางแคร์ต่าง
คือเริ่มวันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม
เพราะฉะนั้นมีเวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วันด้วยกันนะคะ